จังหวัดนครสวรรค์พาไปกินกันหน่อยซี่โครงหมูโอ้โหอย่างเด็ดครับที่เนี่ยฮะ
บอกเลยต้องสั่งแล้วต้องสั่งเป็นแบบแผ่นยาวเลยนะเป็นแผงเลย
ถูกครับนี่คือซี่โครงหมูบาร์บีคิวเมนูเด็ดของร้านซี่โครงจูบปากป๊ากับ
เฮ้ยชื่อน่ารักอะ แล้วสาขาเขาบอกเป็นสาขานครสวรรค์ด้วยนะ
ไม่แน่ใจมีหลายสาขาหรือเปล่าแต่ลองไปดูที่นี่ฮะนครสวรรค์
ร้านเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านสวรรค์บุรีเขตเทศบาลนครสวรรค์นั่นแหละ
เจ้าของร้านบอกว่าเคล็ดลับเมนูนี้อยู่ที่สูตรพิเศษของทางร้าน
ที่กว่าจะได้เอาออกมาเสิร์ฟพิถีพิถันมากหลายขั้นตอน
อย่างแรกเอาซี่โครงหมูมาหมักกับซอส แล้วทิ้งไว้ประมาณสักสี่ชั่วโมง
เพื่อให้มันเข้าเนื้อนะไม่ใช่ว่าหมักสักครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงแล้วออกมาปิ้งมาย่างเลย
ไม่ใช่ แล้วจากนั้นฮะเอาไปอบต่ออีกสี่ชั่วโมง แล้วย่างด้วยไฟอ่อนๆอีก สิบถึงสิบห้า นาที
คุณคิดดูกว่าจะเสิร์ฟได้ เป็นวันนะครับ เมนูนี้เนี่ยเนี่ยเอ้า
แล้วพอเอามาเสิร์ฟปุ๊บโอ้โหเขาจะต้องทาด้วยซอสบาร์บีคิวให้มันฉ่ำทั้งสองด้าน
แล้วเสิร์ฟมาเป็นแบบถาดใหญ่พร้อมกับเฟรนช์ไฟล์และสลัดผัก
โอ้โหทานคู่กันอย่างดี
และเพิ่มเติมทั้งซอสมะเขือเทศซอสพริกมายองเนสและชีส
ชุดนี้เซ็ตใหญ่แบบนี้ถามว่าแพงไหม เท่าไหร่คะ

ทานได้อย่างน้อยสี่คน ผมว่าเกินกว่านั้นด้วย อ้าวแล้วถ้าสั่งเมนูนี้เป็นยังไง เกินอะดูดิ จริง
เขาแถมนะแถมยำหมูรสเด็ดแล้วก็น้ำอัดลมให้ทานกันคล่องคอ
เยอะมากเลยนะ จริงถือว่าเยอะแล้วก็คุ้มนะครับ
หากใครมานั่งกินเพียงคนเดียวหรือสองคนเขาก็มีซี่โครงหมูบาร์บีคิวแบบเลือกตามไซส์ตามขนาด
แล้วแต่ราคาเริ่มต้นก็ร้อยนิดเท่านั้นเองถ้าแบบเป็นจานเล็กนะครับ
หากใครชอบกินเนื้อวัวทางร้านมีเมนูเนื้อโคขุนและสเต็กเนื้อสันนอก
มันจะชุ่มฉ่ำนุ่มนุ่มหนุบไม่เหนียวเนื้อที่นี่คือนุ่มรสชาติดี
แล้วเนื้อโคขุนบ้านเราไม่แพ้ชาติใดนะ จริงๆครับ
แล้วนอกจากนี้ใครอยากกินอย่างอื่นเขาบอกว่ามีเมนูซี่โครงแกะ
ปลาแซลมอนไส้กรอกให้ได้สั่งไปทานกันอีกด้วย
ว้าว จะทานที่ร้านก็ดีสั่งกลับไปทานที่บ้านก็ได้
อร่อยเหมือนกันที่จังหวัดนครสวรรค์ไปลองทานกันดู